มาดูที่อีกเรื่องหนึ่งนะคะถ้าใครยังจำกันได้
สำหรับเป็นเรียกว่าฆาตกรต่อเนื่องก็คงได้นะคะ

กระทำชำราวเด็กเด็กเล็กด้วยนะคะ
ก็ส่วนใหญ่อายุก็อยู่ที่สี่ห้าขวบเท่านั้นเอง
แล้วก็ฆาตกรรมด้วยล่าสุดผลการตัดสินออกมาแล้วนะคะ
อุทธรพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตติ้งต่าง

ฐานกระทำชำราวเด็กหญิงสี่ขวบ
ในงานกาชาติจังหวัดเลยเมื่อปี ห้าหก ค่ะ
เจ้าหน้าที่กรมราชธรรมก็ควบคุมตัวนายหนุ่ย
หรือว่าติ๊งต่างมาที่สารอาญารัชดา
เพื่อฟังคำพิพากษาสารอุทธรณ์ในคดีพรากผู้เยาว์

และคดีกระทำชำราวเด็กและฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
จากกรณีที่นายติ้งต่างลักพาตัวเด็กหญิงวัยสี่ขวบ
ไปจากผู้ปกครองขณะเดินเที่ยวงานกาชาดในจังหวัดเลย
แล้วก็ใช้กำลังข่มขืนเด็กหญิงในป่าละเมาะ
และบีบคอจนถึงแก่ความตายเมื่อปี สองพันห้าร้อย
คดีนี้สารชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิตนะคะ
แต่ว่านายติ๊งต่างนั้นให้การรับสารภาพ
ได้ลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุกตลอดชีวิตค่ะ

ข้อเท็จจริงจากคำฟ้องแสดงให้เห็นว่า
นายติ้งต่างฆ่าผู้เสียหายอย่างทารุณโหดร้าย
อุทธรณ์จึงพิพากษาแก้ให้เพิ่มโทษในความผิดฐานกักขังหน่วงเหนียว
และพาเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเพื่อการอนาจารย์
และกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปี
จากจำคุก แปด ปีเป็น สิบสอง ปี
แต่จำเลยให้การเป็นประโยชน์ก็ลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุกหกปี
และเมื่อรวมกับโทษในข้อหาฆ่าผู้อื่นก็เป็นการคงโทษจำคุกตลอดชีวิตค่ะ
สำหรับนายติ้งต่างเองก็ได้รับสารภาพในชั้นการสอบสวนนะคะว่า
ก่อเหตุกระทำชำราวอนาจารย์เหยื่อมานับสิบคนแล้ว
แล้วก็ฆาตกรรมไปสี่ศพตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ ขออภัย ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ
ถูกสารสั่งจำคุกตลอดชีวิตมาแล้วสองสำนวน
จากคดีกระทำชำราวและฆ่าเด็กหญิงวัยหกขวบ
แล้วก็อีกคดีหนึ่งก็คือกระทำชำราวและฆ่าเด็กชายวัยเจ็ดขวบ
ที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ครับ